นี่ก็วนเวียนป้วนเปี้ยนอยู่แถวสื่อนี่แหละค่ะ ผู้ หญิงคนนี้ไม่ใช่งูเห รอฮะ
ฉันไม่แน่ใจว่าคือจะเอาให้ได้ใช่ไหมจะไฟ่ใช่ไหม
คุณปรินาไกลคุบค่ะสสราชบุรีภักดิ์พลังประชารัฐ
จู่แกก็วันดีคืนดีออกมาโพสต์เฟซบุ๊คอีกแล้วคุณผู้ชมคือตอนนี้เนี่ย
สภาเปิดนะ สสก็ต้องเข้าสภาไปทำ หน้าที่ยังไม่แน่ใจแกว่างงานหรืออย่างไรจ้ะ เออ
โพสต์เฟซบุ๊คล่าสุดค่ะนี่ แรงมากแฮชแท็กแบนนางงามชั่ว ว่า
ไม่เอานางงามสนับสนุนม็อบต่อต้านสถาบัน เอ้ามันหมายถึงใคร
คือสืบเนื่องจากเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยจำได้ใช่ไหมคะ
ว่ามีม็อบไงม็อบเยาวชนปลดแอบใช่ไหมฮะเขาไปชุมนุมกัน
ทีนี้เนี่ยพอโพสต์แบบนี้ปุ๊บก่อนหน้านี้
ชาวเน็ตเขาก็เลยพุ่งเป้าไปที่คุณมาริยา คุณมาริยาภูลเลิศล่าเป็นอดีต
Miss Universe Thailand สองพันสิบเจ็ด ที่ประกาศเลยว่าจะยืนเคียงข้าง
ม็อบปลดแอบนะคะก็เลยกลายเป็นว่าจับมาชนกัน
จะหมายถึงคุณมาริยาหรือเปล่าก่อนหน้านี้ไฟ่กับพี่บุ๋มไป
เรื่องเพิ่งซาไปนี่มาอีกแล้วมาอีกแล้วนะคะ
กับคุณมาริยาไม่แน่ใจนะยังไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า
แต่ว่าชาวเน็ตเขาตั้งข้อสังเกตแบบนี้
นี่คุณมาริยาสวยไหมล่ะโอ้ยสวยการศึกษาดีมีสมองเก่งนะ
คุณได้ดูไหมตอนที่น้องเขาตอบคำถามเนี่ยตอบดีมาก นะฮะ ตอบดี
เออแล้วเมื่อสักครู่เห็นไอจีสตอรี่ไหมคะไอจีสตอรี่นะคะ
คุณผู้ชมเนี่ยเป็นไอจีสตอรี่ของของใครล่ะ
ของคุณเอ๋ของคุณมาริยานะคะของคุณมาริยานะคะ
ขึ้นข้อความเป็นภาษาอังกฤษบอก Thailand Change เอ่อ
แล้วก็สวมหน้ากากเมื่อเข้าชุมนุมฉันอยากจะอยู่ตรงจุดนั้น
นั่นแหละมันก็มีประโยคฉันอยากจะอยู่ตรงจุดนั้น
ก็คือประกาศเคียงข้างเยาวชนปลดแอบไง
คนก็เลยเอาไปเชื่อมโยงกับที่คุณเอ๋ไปโพสต์เมื่อสักครู่
ถ้าคุณเอ๋จะโพสต์แบบนี้ ตรงมาเลยดีกว่าว่าใคร

แล้วคนก็บอกว่าเออเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คุณมริยาพูด

ก็ว่ากันไปครับนะฮะอ้าวพักอีกสักครู่นะฮะ